ทีนี้ไปเสริมสิริมงคลกันต่อนะครับ
ดูบรรยากาศของชาวบ้านที่จังหวัดหนองคาย
เขาไปร่วมเปิดงานสักการะพระบรมศาลีริกฐาตุ

สาธุชนร่วมกันสักการะพระบรมศาลีริกฐาตุ
พระธาตุบังพวนประจำปี สองพัน
ที่วัดพระธาตุบังพวนอำเภอเมืองจังหวัดน้องคาย
เขาจัดขึ้นในช่วงวันที่หนึ่งถึงห้ากุมภาพันธ์นะคะ
พระธาตุบังพวนเนี่ยนะคะเป็นพระธาตุเจดีที่เก่าแก่
สร้างขึ้นในสมัยอาณาจักรล้านช้างค่ะ
นับว่าเป็นโบราณสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งในจังหวัดหนองคายนะ
แล้วก็มีเจดีทรงเรือนประสาทสี่เหลี่ยมเป็นองค์ประธาน
มีชื่อในศิลาจารึกว่าพระธาตุบังควรวรเจดีศรีสัตมหาสถานนะคะ
ภายในบริเวณรอบเนี่ยค่ะยังมีกลุ่มพระธาตุต่างอีกสิบห้าองค์
มีวิหารสามหลังอุโบสถหนึ่งหลัง
และมีบ่อนน้ำโบราณศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ใช้ในราชสำนักล้านช้าง
ชาวบ้านที่นี่มากราบไหว้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตนเอง
แล้วก็ครอบครัวกันเยอะมากเห็นไหม ในทุกปีนะคะที่วัดพระธาตุบังพวนเนี่ย ครับ
เขาจะมีการจัดงานนามัศกาลพระบรมศาลีริกฐาตุพระธาตุบังพวน
ระหว่างวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ยในช่วงนี้
เป็นเวลาทั้งหมดเนี่ยห้าวันห้าคืนด้วยกันนี่จัดยาว
ไม่แพ้ที่เลยก็มีการคัดสรรมาอย่างดีนะคะ
ก็เป็นการสืบสารประเพณีน้อมสักการะพระบรมศาลีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้คงอยู่สืบไปด้วย
ก็เป็นการรักษาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น
รวมไปถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศไทยด้วย
และที่สำคัญก็ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเราด้วยนะคะ
ที่นี่ยิ่งใหญ่มากนี่เห็นไหมมีพระธาตุต่างเนี่ยสิบห้าองค์วิหารสามหลังอุโบสถหนึ่งหลัง
บ่อน้ำโบราณศักดิ์สิทธิ์แล้วมีห้องน้ำด้วยนะที่วัดนี้

คนไปเยอะบางทีถามค่ะ